กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
เช้าแบบนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเราสองคนนะคะ
ใครอยากดูเกี่ยวกับเรื่องน้องทั้งสิบสามคน
อัปเดตก็ติดตามกับไทยรัฐทีวี ใช่ค่ะแล้วก็ส่งไลน์หน้าจอทักทายกันมาเรื่องของข่าวบันเทิงกันได้ด้วยนะคะเอามาดูคุณแอมกันบ้างดีกว่าแอมพีรวัตรค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นครั้ง
แรกเลยที่พาครอบครัวออกงานกันแบบทั้งคุณภรรยาทั้งก็คุณลูกด้วยนะคะแล้วก็เคลียร์ข่าวดราม่าหน่อยแล้วกัน
เรื่องของการเลี้ยง คือน่ารักมากชื่อน้องเทรนะคะลูกชายวัยห้าเดือนเศษนั่นเองค่ะคุณแอมก็พาภรรยาสาวคนสวยมาด้วยคุณเบลชวันพัฒน์นั่นเองก็มา อันนี้ลูกเขาคลอดได้ห้าเดือนแล้วปะ
ชอบสูบบุรีส่งกลิ่นเหม็นเข้ามาในห้อง
ซึ่งภรรยาอยู่กับลูกเล็กเพียงลำพังนะคะ

ตอนนี้เห็นว่าทางคอนโดออกจดหมายเตือนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

เราเคยเป็นคนสูบบุหรี่นะเคยสูบบุหรี่
แต่ว่าที่เราเลิกเนี่ยเพราะว่าลูก
เพราะว่าเราอยากมีลูกเพราะผมก็ตั้งไว้อยู่แล้วแหละเนอะ

และการที่เราแบบมาเจอคนสูบข้างห้องเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ

แล้วก็มันก็เป็นการอยู่ร่วมกันเราอยู่คอนโดมันพูดยากจริง

จนสุดท้ายก็เขาก็ส่งจดหมายเตือนอะไรอย่างนี้
คือคุณตำรวจก็บอกว่าเออก็ทำอะไรลำบากเนอะ
ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นครับเขาก็แบบ

เพราะเราก็บอกว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันต้องช่วยกันหน่อย

บอกเลยนะคะว่าหนุ่มแอมเขายอมเปลี่ยนตัวเองแทบทุกเรื่อง
เมื่อกี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยสูบบุหรี่ก็เปลี่ยนก็เลิกไปเลยนะคะ
วางแพลนการใช้เงินเอามาเป็นทุนการศึกษาลูกดีกว่าแอมว่างี้
รวมไปถึงเตรียมวางแพลนปั๊มทายาทคนต่อไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะ
เจ้าตัวก็เลยบอกเอาไว้ว่าตอนนี้จะรับงานทั่วราชอาณาจักรนะคะ
แต่ว่าจริงดิฉันก็รู้จักกับคุณแอมนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่ตอนเป็นข่าวคราวแบบท้องปุ๊บปั๊บ
มีลงมีลูกตอนที่นั้นไปโป๊แตกตอนที่งานมั่นนะคะ
ของคุณเป๊กกับคุณนิวที่เชียงใหม่นี่แหละ
ก็แฟนนางก็ท้องป่องมาเลยตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
ก็เป็นกำลังใจให้รอปั๊มลูกคนต่อไปแล้วกันค่ะ